เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งต้องเสียชีวิตจากการที่ถูกยิงเหมือนกัน

คือเขาแค่ไปเตือนเพื่อนบ้านที่ขี่รถจักรยานยนต์เสียงดัง
เขามีลูกอยู่ในบ้านลูกยังเล็กห้าเดือนอยู่เลยค่ะ
แค่ไปเตือนแค่บอกเท่านี้แหละถูกยิงเสียชีวิตเลยนะคะ
เรื่องราวนี้สร้างความเสียใจให้กับญาติพี่น้องค่ะ
ร้องไห้ปิ่มใจจะขาดเลย
ขณะที่ไปรับศพนายถาวรปรีงามอายุสี่สิบแปดปี
อยู่ที่ตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
เขาเสียชีวิตขณะที่นำส่งโรงพยาบาลบ้านแพ้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ทำให้เขาถูกยิง
เข้าที่บริเวณกกหูขวาหนึ่งนัดหายปลาร้าขวาหนึ่งนัด
และชายโครงซ้ายอีกหนึ่งนัดค่ะ

บอกว่ามือปืนรายนี้ก็คือในเต้ยค่ะ
เต้ยเนี่ยพักอาศัยอยู่ใกล้กันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอยู่ระแวกเดียวกันเนี่ยค่ะ
เมื่อช่วงประมาณหกโมงครึ่งวานนี้
เต้ยขี่รถจักรยานยนต์เข้าออกถนนหน้าบ้านเนี่ยที่บริเวณใกล้บ้านเนี่ยส่งเสียงดัง
สามีของตัวเองก็เลยไปบอกให้นายเต้ยผ่อนเสียงรถให้เบาหน่อย
เพราะเสียงท่อรถจักรยานยนต์เนี่ยโอ้โหส่งเสียงดังรบกวนรบกวนทั้งคู่เลยอะค่ะ
แล้วก็ลูกน้อยห้าเดือนกว่าที่นอนอยู่ในบ้านด้วย
แต่แค่ไปบอกเท่านั้นล่ะเกิดเป็นมีปากมีเสียงกัน
มีการยื้อแย่งมีการทำร้ายร่างกายกัน
ท้ายที่สุดในเต้ยก็ชักปืนออกมากระหน่ำยิงสามีตัวเองแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
เธอก็เลยนำร่างของสามีส่งโรงพยาบาลบ้านแพ้ว
แต่ระหว่างเดินทางไปก็เสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้ชุดสืบสวนของสพบังโทรัฐนั้นก็ได้เร่งติดตามตัวในเต้ย
มือปืนรายนี้มาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดต่อไปแล้วค่ะ